วัยรุ่นตีกันอีกแล้วนะคะที่ปฐุมธานีค่ะแล้วก็อาวุธครบมือเลย
วัยรุ่นเป็นสิบคนเลยค่ะมีทั้งเสียงปืนมีทั้งระเบิดแบบระเบิดทำเอง
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ต้องหลบกระสุนกันให้วุ่นเลย
มีรถของชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายแล้วประเด็นคือนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
เหตุการณ์ตรงแถวนี้มันเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้บ่อยจริงค่ะ

มันจะยิง ยิงมันยิงมันยิงมันยิง มันยิง

นี่ เที่ยงคืนนะคะ

วัยรุ่นเข้าไปแถวหมู่บ้านสุภาวันอำเภอลำลูกกาปฐุมธานี
แล้วก็เนี่ยอย่างที่ได้ยินเสียงภาพมันอาจจะมืดหน่อยนะคะ
ยิงปืนปลาระเบิดประดิษฐ์เองเข้าไปในหมู่บ้านแล้วหนีไป
ตีสี่กลับมาก่อเหตุอีกรอบหนึ่ง
ถึงแม้ว่าภาพนี้จะไม่เห็นตัวคนแต่เสียงแบบมันชัดมาก
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบ้านที่อยู่แถวจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
นี่นะคะถ้าเกิดนับนับดูจริงเสียงดังเป็นสิบครั้งแล้วนะ

ส่วนคลิปนี้ตำรวจไประงับเหตุนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านโทรศัพท์ไปแจ้ง
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุตามคลิปภาพเหล่านี้นะคะ
หมู่บ้านสุภาวันแถวคูคศปฐุมธานี
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมากเขาบอกเนี่ยมาดูเลย
เศษซากร่องรอยระเบิดปิงปองวัยรุ่นมาปลาใส่กันถนนของหมู่บ้าน
รั้วบ้านรถยนต์ชาวบ้านเสียหายเยอะ
ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนจากพฤติกรรมของวัยรุ่นแก๊งนี้บ่อย
พอดึกเอาละ ขี่รถจักรยานยนต์มายิงปืนมาปาระเบิดเข้ามาในหมู่บ้าน
ถามว่าแล้วทำไมไอ้วัยรุ่นกลุ่มนี้ต้องมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ด้วยล่ะ
ทำไมต้องปาระเบิดเข้าไปในหมู่บ้านนี้ทำไมต้องยิงปืนเข้าไปในหมู่บ้านนี้ อ๋อ คู่อริมันอยู่ในหมู่บ้านนี้ อ้าวแล้วคนอื่นนะชาวบ้านคนอื่นที่เขาอยู่ในหมู่บ้านนี้ ครับ นั่นไง
เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยอะค่ะเขาบอกหวัด
กันไปหมดนอนไม่หลับเลยกลัวจะโดนลูกหลงเคยแจ้งตำรวจสภ.คูคตไปหลายครั้งแต่ก็เหมือนกับว่าไม่ได้มาดำเนินการอะไรให้
แล้วก็บอกชาวบ้านว่าไปจับกันเอง
อันนี้ชาวบ้านบอกนะที่ตำรวจชี้แจงได้นะคะ
ทีนี้ค่ะชาวบ้านบอกว่าก็หมดกำลังใจอะถ้าตำรวจไม่มาดำเนินการอะไรให้ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็อยากจะฝากถึงวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายว่าหยุดเถอะ
อย่าทะเลาะกันเลยคนอื่นเขาเดือดร้อน

เพราะว่าเขาปลาระเบิดมานี่แบบว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยค่ะ
ลูกหลานเล็กนี่คือเดือดร้อนกันหมดตกใจกันหมดเลยค่ะ
คือเขามาปลาแบบไม่ได้หลับได้นอนบ่อยไหมแม่แม่
ก็ทุกคืนค่ะปลาทุกคืนเลย
กลัวนอกจากลูกเราไม่ได้หลับได้นอนแล้วมันมีอะไรอีกไหมครับ

ก็กลัวลูกหลงค่ะเพราะว่าคนที่เขาไม่รู้เรื่อง
ที่เขาขับรถทำงานกลับมาดึกอะนั่นแหละ
เกิดโดนลูกหลงโดยที่เขาไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
ตำรวจเขามาจัดการอะไรบ้างครับผม
เขาก็มาค่ะเวลาเกิดเรื่องก็แจ้งไปเขาก็มาเขาก็มาตรวจเขาก็มาบันทึก
ทึกข้อความเอาไว้ว่าวันนี้วันนี้
แต่ว่าปลาระเบิดก็ไม่ไม่หยุดเลย
เหมือนอยู่อยู่ถิ่นสงครามเลยค่ะ
ใช่เหมือนอยู่ยิ่งกว่าสามชายแดนภาคใต้อีกตอนนี้ค่ะ
อย่างนี้ต้องให้คนตายก่อนใช่ไหมถึงจะ แบบ จับให้
นี่ชาวบ้านเขาถามต้องให้มีคนเจ็บคนตายก่อนใช่ไหม
ตำรวจถึงจะมาดำเนินการให้ตอนนี้
ยิ่งกว่าอยู่ท่ามกลางสงครามเลย
เราไปถามนายปิงปองกับเด็กชายเอนามสมมุติ
ก็คือแก๊งวัยรุ่นคู่อริที่โดนถล่มใส่
เขาบอกว่ากลุ่มคู่อริจะขี่รถจักรยานยนต์
สร้างความเดือดร้อนทั้งปลาระเบิดทั้งยิงปืนใส่
แต่ไม่กล้าเข้ามาในหมู่บ้าน
อย่างคืนที่เกิดเหตุก็ปลาใส่

แล้วก็เดินออกไปไล่แล้วก็ด่าทอกันไปมาอีกฝ่ายนึงก็หนีไป
โอ้โห อะไรฮะ สาเหตุคืออะไร คือก่อนหน้านี้ ตอนที่เขาขี่รถจักรยาน
ยนต์ไปกับเพื่อนแล้วก็ไปสวนกับคู่กรณี
ตอนแรกไม่มีปัญหาอะไรกันมาก่อนเลยนะคะ ครับ

เหรอ อ่า แล้วก็ปลาระเบิดใส่เฉยเลย
รุ่นพี่รู้ข่าว ตามไปเอาคืน ไปยิงปืนใส่กันแล้วก็ถูกตำรวจจับ ยังไง เออ
นี่น้องนี่ที่บอกกับตินี่คือเด็กชายใช่ไหม
ตำรวจสพคูคศก็เคยเรียกให้มาเจรจาแล้วรอบนึง
อีกฝ่ายนึงยังมาระรานตลอดเลย
ตอนไปเดินซื้อของอยู่นอกหมู่บ้านเคยโดนฟันหลัง

ก็เลยอยากจะถามว่าแล้วทำไมยังต้องมาระรานกันอีกอะค่ะ

โอ้ตายแล้ว

คือผมไม่โต้ตอบไม่อะไรแล้วเขาก็มาอีกพี่

ไปคุยกับฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาบอกว่า
ฝั่งเขาไม่มีวัยรุ่นเลยไม่มีใครปลาระเบิดไม่มีใครยิงอะไรเลยพี่
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่จริงแล้ว ที่น้องผมไปโดนมาหรืออะไรมาเขาจำได้หมดว่าเป็นพวกนู้นครับ

อาทิตย์หนึ่งมั้งครับพี่ก็มีอีกแล้วพี่
ตูมตามตูมตามผมไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้อะไรเลยพี่
ทีมข่าวของเราก็พยายามจะไปคุย
กับวัยรุ่นอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งก่อเหตุนะคะ
ก็อยู่ห่างจากหมู่บ้านที่เกิดเหตุไปสักประมาณ
อาคารพาณิชย์สามชั้นแต่ปิดประตูหมดเลยเหมือนไม่มีใครอยู่อะค่ะ
ตำรวจสภ.คูคตบอกว่าตอนนี้รู้ตัวกลุ่มก่อเหตุแล้ว
แล้วก็จะเรียกกลุ่มผู้เสียหายก็คือวัยรุ่นในหมู่บ้านสุภาวัน
มาสอบปากคำเพิ่มเติมก็จะต้องคุยกับทั้งสองฝ่ายอะค่ะ
ตำรวจบอก มูลเหตุมันเป็นเรื่องของการเอาคืนกันจริง ครับ
เอาคืนกันทั้งสองฝ่ายแต่เขาไม่แจ้งความซึ่งกันแล้วกันไง
เอาคืนกันไปเอาคืนกันมาไม่แจ้งความกันเลยตำรวจบอกว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย
ก็ต้องดำเนินคดีสองฝ่ายเลยต่างกรรมต่างวาระกันไป
ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้แบบปล่อยประละเลยไม่ดำเนินการให้ชาวบ้านนะ

ส่วนน้องทั้งสองฝ่ายก็อย่าเพิ่งไปเลิกลากันตอนที่ต้องมีคนตายเลย
ค่ะจบตั้งแต่ตอนนี้ไปเลย ไปเรียน
ส่งเรียนหนังสือกันดีกว่าอายุยังไม่เท่าไหร่กันเองนะฮะที่อ่างทอง